ชาวบ้านตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นี้
ยังใช้วิธีการขุดหาแร่เหล็กในรูปแบบโบราณที่ไม่ยุ่งยาก และยังเป็นอาชีพหนึ่ง
ที่ทำรายได้ให้กับคนในพื้นที่ โดยรูปแบบการขุดหาแร่เหล็กนั้น
จะอาศัยความชำนาญในการหาแร่เพราะไม่ได้มีแร่ในทุกพื้นที่
จะต้องใช้วิธีการขุดให้เป็นหลุมเล็กๆเพื่อเอาดินขึ้นมากองรวมกัน
จากนั้นจึงใช้แม่เหล็กแท่งในการคัดแร่ เพราะแม่เหล็กจะดูดแร่เหล็กแยกออกมาจากกองดิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน